เมื่อคืนนี้คุณผู้ชมค่ะดึกแล้ว
อยู่มันมีจัวประเด็นขึ้นมาในเว็บไซต์

พระเอกนางเอกคู่จิ้น

ส่วนจะเป็นคู่ไหนปรากฏว่า

หลายคนก็เลยเดากันไปว่าเออเป็น
คุณพุทธกับคุณจุ๋ยอ้าวจุ๋ยท้องเหร

ไม่ต้องปล่อยให้คาใจกันนานค่ะ
ไม่ต้องให้มโนคุยกันไปเองนะคะ
จุ๋ยวรัฐยามาเองเลยจ้า
แคปภาพข่าวลือเจ้าปัญหาค่ะ

นางเอกสาวพลาดท้องกับคู่จิ้น

ผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวเมื่อคืนนี้เลยนะคะ
บอกเลยว่าไม่ใช่จุ๋ยนะคะ

แต่เอารูปจุ๋ยมาประกอบข่าวนี้คืออะไร

ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยนะคะ

วุฒิชัยก็มาโพสต์ข้อความหวาน

บอกว่ากำลังใจอยู่ตรงนี้เสมอนะคะ

ไม่ให้ทันข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ

ส่วนจะเป็นใครกันนั้นทำยังไงดี
มจอบ เตรียมเสียมไปขุดเผือกกันต่อ ค่ะ อืม อาจจะเป็นแค่ข่าวลวง ขำๆก่อนนอนอย่างนี้หรือเปล่าแต่คนโดนนี่ไม่ขำนะ เออ ก็ รอกันต่อไปแล้วกันหรือไม่ แน่อาจจะไม่จริงก็ได้ข่าว เนี้ย อืม ใช่โอ้โหคนดูก็ไม่ขำค่ะ ตาคล้ำกันเลยทีเดียว